แล้วบรรทุกของแน่นของเต็มไปหมดเลยนะฮะ

และทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นต่อคุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
เห็นไหมบรรทุกหนักตุ้มทีเดียวรถก็พลิกเลยนะครับ
คลิปนี้เนี่ยบังหมัดนาเคียนนำมาโพสต์เตือนบอกว่า
ทุกหนักขนาดนี้น่าจะเกือบห้าตันแหละ

งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

เกิดจากซุ้มล้อขูดกับยางแล้วนะ

ย่อคือคือบรรทุกจนมันย่อไปหมดแล้วนะ

แล้วก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับรถ

ขอให้ประเมินเรื่องของสภาพรถอย่าเลย
กับการรับน้ำหนักแล้วก็เรื่องข้อกฎหมายด้วยนะครับ